รองศาสตราจารย์พันธ์ตำรวจโทดรกฤษณพงศ์ภูตระกูลนักอาชญาวิทยาค่ะ
เป็นผู้ช่วยอธิการบดีและประธานกรรมการ
คณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ
คือดรกฤษณพงศ์ให้ความเห็นในเชิงวิชาการ
ว่าปกติแล้วการชนะสูตรพลิกศพเนี่ยสามารถบอกถึงสาเหตุการเสียชีวิต
บอกถึงร่องรอยบาดแผลที่พบบนร่างกายได้ทั้งหมด
เพื่อความโปร่งใสในการสอบสวนดำเนินคดี
ส่วนกรณีของคุณแตงโมที่สังคมออกมาตั้งคำถามเกี่ยวกับบาดแผลค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรอยช้ำที่ศีรษะตาสองข้างที่ไม่เท่ากัน
ฟันที่หักแผลใหญ่ที่ขาเกิดก่อนหรือหลังเสียชีวิต
จริงคุณหมอที่เป็นแพทย์สามารถตรวจสอบได้ทั้งหมด
ส่วนตัวดรกฤษณพงศ์เองมองว่าน่าจะใช้เวลาชนะสูตรไม่นานซะด้วยซ้ำ
เพราะเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน
และแพทย์นิติเวชไทยเองก็มีคนที่เชี่ยวชาญในคดีลักษณะแบบนี้เนี่ย

ในระยะเวลาของการตรวจพิสูจน์ จริงๆแล้วเชื่อว่าใช้ระยะเวลาไม่นานเหตุผลก็เพราะว่า คดีของน้องแตงโมเนี่ยเป็นที่สนใจของ สาธารณชน สังคมกำลังติดตามอยู่เรื่องของ สาเหตุของการเสียชีวิตและมีประเด็นใดมีบุคคลใดเข้ามาเกี่ยว
ไม่น่าจะใช้ระยะเวลานานเกินไป
คดีการชนะสูตรศพลักษณะนี้ไม่ใช่เป็นคดีแรก
ที่คุณหมอท่านใช้ความเห็นนะครับ
ท่านก็มีประสบการณ์ในการผ่าชนะสูตรศพมาพอสมควรแล้ว
คุณผู้ชมครับทนายเดชานะฮะออกมาเปิดเผยบอกว่านะครับ
ตอนนี้เนี่ยทุกหน่วยงานนะครับพร้อมเลยนะที่จะรับผ่าชนะสูตรนะครับ
ศพของคุณแตงโมฆ่าแต่แต่คุณผู้ชมต้องใจเย็นหน่อยนะ
เพราะว่าคาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนถึงจะรู้ผลฮะ
วันนี้ทนายรัชพลศิริสาครทนายเดชากิติวิทยานันท์
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายรณรงค์แก้วเพชรที่ยืนอยู่หน้าจอนั้นนะฮะ
นะครับไปร่วมงานศพของคุณแตงโมนะครับ
นายเดชาออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นการส่งเรื่องอายัดศพ
บอกว่าหลังจากที่คุณแม่ได้ดูรูปภาพของคุณแตงโม

อย่างที่คุณอรัชพรได้รายงานไปแล้ว
คือตอนนี้ตัดสินใจนะครับ
อายัดศพแล้วก็สำนักนิติวิทยาศาสตร์
พร้อมจะดำเนินการผ่าชนะสูตรโดยใช้เวลาประมาณสามสิบวันครับ

โดยมีหมอจากภายนอกมาร่วมชนะสูตรในครั้งนี้ด้วยครับ
ลองฟังเสียงดูฮะ วันนี้ให้ทนายกฤษณะไปยื่นแล้วนะครับที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ผมคิดว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะผมผมไม่เชื่อว่าตำรวจจะทำ
อะไรที่ขัดใจประชาชนนะไม่ใช่ขัดใจคุณแม่นะเพราะประชาชนทั้งประเทศตอนนี้ก็อยากจะให้มีการผ่าอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วตะกี้ดูข่าวก็สำนักนิติวิทยาศาสตร์ก็ยืนยันว่า พร้อมในการที่จะผ่านะครับใช้เวลาประมาณสามสิบวัน

เป็นแพทย์จากภายนอกหลายคน
ครับ อย่างย้อนกลับไปที่ไหนที่ทำให้คุณแม่เอะใจขึ้นมาว่าจะต้องขอความจากแม่ ก็บาดแผลบนใบหน้า
นะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่บนใบหน้าแล้วก็ตาถลนอะไรต่างๆเนี่ย
ทุกคนก็ส่งข้อความมาบอกว่าหนึ่งเดือนก็รอ

จะขอดูความเป็นธรรมที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ
สำหรับประเด็นที่คุณแม่ออกมาประกาศชัดเจนแล้วว่า
จะมีการอายัดร่างของคุณแตงโมเพื่อผ่าชนะสูตรรอบที่๒
เพื่อพิสูจน์ให้มันชัดเจนไปเลยว่าตกลงแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่
ความคิดเห็นของเพื่อนเหล่าดารานักแสดงเหล่าเพื่อนสนิทเป็นยังไงกันบ้าง
ฟังแก๊งแรกก่อนเลยค่ะแก๊งเพื่อนสนิท
คุณฮิปโปคุณพุดเดิ้ลคุณแอนนาและคุณโบอามีนา

ทาง แผนกอะไรนะ ทางนิติเวชนะคะ
และที่คุยกันอยู่ต่อเนื่องนะคะ

เขาก็แจ้งเรามาคร่าวบางส่วนคือ

อันนี้เราก็ต้องให้เกียรติทางเขา
ส่วนใหญ่ในรอบแรกที่มีหลายคนหลายประเด็นที่สงสัยบางเรื่อง
เรื่องอย่างเช่นตาทำไมปูดหรือว่าลิ้นทำไมจุกปากหรืออะไรก็แบบนี้ค่ะ
ทุกคำตอบมันมีอยู่แล้วในสำนวนค่ะ
อันนี้ต้องรอตำรวจแถลงอืม
แต่ในกรณีที่ถ้ามีการชนะสูตรซ้ำมันก็เป็นเรื่องดี
เพราะว่าการส่งข้อสอบเหมือนถ้าส่งไประดับหมอ
ค่ะถ้าส่งไปสิบข้อและอีกคนนึงส่งไปสิบสองข้อ
เราจะได้เห็นข้อแตกต่างแล้วก็มันจะได้เกิดความยุติธรรมมากขึ้นกับคดีด้วยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะแต่ละท่านนะคะหมอแต่ละคน
ณตอนนี้ค่ะไม่ใช่แค่ทางชันสูตรอย่างเดียวนะคะ
เรื่องแผลเรื่องการเกิด

คือเพิ่ง confirm กันเมื่อเช้านี้จริงๆต้องรอ confirm จาก
คุณแม่อีกทีนะคะอยากให้ทุกคนฟังจากปากคุณแม่
คือแม้ว่าจะมีการเลื่อนงานชาวพนักกิจแต่พิธีไว้อาลัยยังมีครบ๓วันเหมือนเดิม
พูดนะคะเพราะว่าอยากจะขอให้
แม่เนี่ยออกมา confirm เองมากกว่าถูกต้องค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะคุณก้องปียะทีมที่จัดงาน
ไว้อะไรให้กับคุณแตงโมเนี่ยนะคะ
คือแม้ว่าจะมีการเลื่อนงานชาปนกิจเนี่ยแต่พิธีไว้อะไรยังมีครบสามวันเหมือนเดิม
นะคะวันนี้เนี่ยสิ้นสุดไปแล้วก็คือจะมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน
เป็นวันสุดท้ายค่ะโดยส่วนตัวคุณก้องบอกว่าเป็นคนรับหน้าที่
ดูแลพิธีไว้อาลัยแต่ว่าพิธีชาปนกิจเนี่ยไม่ได้
อยู่แล้วถ้าเลื่อนออกไปเอาจริงคุณก้องก็
พูดว่าก็ดีเหมือนกันมันก็จะได้เป็นการพิสูจน์ความจริงให้
มันละเอียดยิ่งขึ้น ครับ
คือแม้ว่าจะมีการเลื่อนงานชาวพนักกิจแต่พิธีไว้อาลัยยังมีครบ๓วันเหมือนเดิม
ต้องรอคุณแม่มามาพูดทีเดียวนะคะเพราะพี่ก็
ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงเพราะพี่หน้าที่พี่จริง
คือแม้ว่าจะมีการเลื่อนงานชาวพนักกิจแต่พิธีไว้อาลัยยังมีครบ๓วันเหมือนเดิม
คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพมาติดต่อพี่มาคือ
ให้พี่มาช่วยแค่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเพราะ
คือแม้ว่าจะมีการเลื่อนงานชาวพนักกิจแต่พิธีไว้อาลัยยังมีครบ๓วันเหมือนเดิม
แต่ตอนนี้พี่ไม่ทราบแล้วว่ายังไงจะเกิดขึ้นเดี๋ยวต้องรอแป๊บนึง
แล้วได้คุยกับทางคริสตจักรไหมคะว่าถ้าสิบสี่ไม่ไม่

เพราะวันนี้มาถึงก็วุ่นมากเพราะว่ารับของรับ
เขินรับแขกกันเยอะแยะมากมายเลยก็ยังไม่ได้คุยกันนะ
ส่วนกลุ่มนางเอกเพื่อน
นิทนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหยาดทิพย์คุณพิง
กี้คุณขวัญอุสามณีวันนี้ก็มาร่วมไว้อะไรกับคุณแตงโมด้วยนะคะ
ก็ให้สัมภาษณ์กันทั้งน้ำตาเลยทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันล่ะค่ะ

สร้างคุณงามความดีแล้วก็ผลงานดีได้อีกเยอะ
ส่วนคุณขวัญเองก็บอกว่าถ้าจะต้องเลื่อนพิธีชาปนกิจไปก่อน
ก็น่าจะทำให้ความเคลือบแคลงใจที่ประชาชนมี
ต่อการทำคดีนี้เนี่ยอาจจะคลี่คลายลงได้บ้าง เพื่อนเราไม่ต้องเจ็บอีกแล้วถูกไหมเพื่อนเราไม่ต้องไม่ต้องมารับรู้เรื่องในโลกนี้อีกแล้วแต่ว่า มันทำใจไม่ได้ทุกคนคนแบบ ความ การเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปมันมันเป็นการตั้งอยู่ที่
เสียผู้หญิงที่มีคุณค่าขนาดนี้สิ่งที่เขากำลังจะทำให้โลกนี้ สิ่งที่เขาพยายามจะทำสร้าง สร้างคุณค่าให้กับประเทศนี้ในลักษณะงานของเขา
เขายังทำได้อีกมากมาย เราเสียดาย ภัทรธิดาเพื่อนเราอะ
เพื่อนเราไม่ต้องเจ็บอีกแล้วถูกไหม
แต่ว่าอยากให้ให้ทุกคนที่มีส่วน ร่วมในการที่สามารถแบบ

อยากให้ทุกคนทำหน้าที่ตรงนี้ให้เต็มที่

ไม่ว่าจะทั้งตำรวจอาจจะร่วมมือกันกับหน่วยกองปราบ
หรือจะกรณีวิธีไหนก็ได้
เชื่อว่าตอนนี้เรามีผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่าน
ที่พร้อมที่จะให้โอกาสและเอื้อมมือเข้ามาช่วยพี่โมก็

หลังจากที่คุณแม่เดินเกมมาทางนี้แล้ว
พันธุ์ตำรวจเอกจาตุรนอนุรักษ์บัณฑิต

ก็พูดคุยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
หลังจากที่คุณแม่เนี่ยทำเรื่องขออายัดศพ

โดยหลังเกิดเหตุเนี่ยคือ
ต้องบอกก่อนว่าตำรวจส่งร่างคุณแตงโมไปผ่าชนะสูตร
ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่แรก
พอผ่าชนะสูตรเสร็จก็คืนร่างให้กับ

ซึ่งญาติเนี่ยก็ฝากร่างเอาไว้ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

แล้วก็จะนำร่างไปทำพิธีชาปนกิจ

คุณแม่ไม่จำเป็นจะต้องมายื่นหนังสือ
ต่อได้เลยเพราะว่าจริงแล้วตอนนี้ร่างของคุณแตงโม
อยู่ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
เป็นเพียงแค่การฝากเอาไว้เท่านั้น ครับ คนอยากช่วยเยอะเลยนะฮะคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้คุณเต้บอกอะไรนะมีคนใจบุญจะ
ในการผ่าชันสูตรให้ใช่ไหม ล่าสุดครับนายวิโรจน์สุริยะเสนีท่านเป็นประธานกรรมการบริษัทสุริยาหีบศพคลองหลวงหรือว่าเจ้าของสุริยาหีบศพนี่แหละครับเปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าหลังจากทราบเรื่องที่แม่คุณแตงโมนะฮะขออายัดศพนะฮะจะเอาไปชันสูตรใหม่ที่สถาบันนิติวิทยาศาสค่ะ ตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
สุริยาหีบศพพร้อมจะอำนวยความสะดวกครับ
เรื่องของการเก็บบรรจุศพของคุณแตงโม
ในช่วงที่ย้ายออกมาจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อรอการชันสูตรพลิกศพที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ สุริยาหีบศพพร้อม
เรื่องของสถานที่การเก็บบรรจุร่างของคุณแตงโมที่มีความปลอดภัยแล้วก็เป็นส่วนตัวมากที่สุดนะฮะจะมีเจ้าหน้า
ที่อยู่เฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เรื่องต้นได้ประสานไปหาคุณแม่ของคุณแตงโมแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างปรึกษากับเจ้าหน้าที่
ถ้าหากคุณแม่ตอบตกลงสุริยาหีบศพนะครับ

แล้วก็ยินดีที่จะทำให้ฟรีครับ
โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรเลยครับ ถ้าเกิดอยากจะเอาน้องแตงโมมาฝากไว้ที่ของสุริยาก่อนอย่างเงี้ยเรามีที่เก็บที่เรียบร้อยครับอย่างที่บอกว่าขั้นตอนการเคลื่อนย้ายศพเนี่ยจะต้องให้ทาง
แล้วก็บอกของคณะกรรมการว่า
หมอท่านใดจะเป็นคนผ่าพิสูจน์ซ้ำ

แต่ว่าร่างของน้องแตงโมต้องมาที่สถาบันนิติวิทย์ก่อน
จริงสุริยาหีบศพเขาเตรียมจะทำโรงศพ
ให้กับคุณแตงโมนะฮะอีกด้วยนะครับ
แต่เบื้องต้นก็รับทราบมาจากคุณไทยเอกพันธ์บอกว่า
ก็ได้เตรียมลงศพเอาไว้ให้คุณแตงโมแล้วเหมือนกัน
คืออยากจะมีส่วนช่วยเหลือในการเก็บรักษาศพก็แล้วกันนะฮะ
เรื่องนี้เนี่ยมีความเห็นจากคุณลีน่ามาเหมือนกันนะคุณลีน่าจัง
แต่ว่าก่อนอื่นคือประเด็นที่หลายคนถามกันตั้งแต่ก่อน
มีพิธีไว้อะไรแล้วว่าเออหลายคนอยากจะใส่ซอง
แต่ไม่รู้ว่าจะต้องใส่ยังไงหรือต้องโอนเงินหรือต้องอะไรยังไงแบบไหน
ถามกันเยอะว่าใส่ซองยังไงแบบไหนเอ๊ะพิธีคริสต์เขาใส่ซองได้ไหม

พอดีเรื่องนี้เนี่ยคุณเชียร์ที่คำพรเป็นคนออกมาเล่าให้ฟังในรายการรายการหนึ่ง
บอกว่าในงานเนี่ยเขาจะมีกล่องอยู่สองกล่องตั้งเอาไว้
กล่องที่หนึ่งเนี่ยเขียนว่าเป็นกล่องเพื่อสนับสนุนการจัดงานไว้อะไร

ส่วนกล่องที่สองเพื่อครอบครัวผู้ล่วงลับนะคะ
ก็คือมีสองกล่องเนาะซึ่งคุณเชียร์บอกว่า
คุณเชียร์พูดแบบนี้นะอันนี้ถอดคำพูดคุณเชียร์ออกมานะ
ว่าขออนุญาตนะคะแม่หนูขอเล่าไปตามที่หนูเห็นมา

กล่องที่สองไม่มีใครใส่ซองให้เลย
ก็คือส่วนใหญ่คนจะใส่ไปที่กล่องแรก
ก็คือสนับสนุนการจัดงานไว้อาลัย
ซึ่งชาวเน็ตก็เข้ามาแตกประเด็นในเรื่องนี้กันเยอะมากนะคะ
คุณลีน่าจังจันจาเองก็เป็นอีกคนนึงที่ก็ออกมา
วิภาควิจารณ์แล้วก็วิเคราะห์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ
ประเด็นเรื่องการเสียชีวิตคุณแตงโมเหมือนกัน
แต่ที่แน่เนี่ยคุณลีน่าพูดเลยว่า
ทำถูกแล้วที่ให้มีการผ่าชนะสูตรใหม่อีกครั้ง

ถ้าพิสูจน์แล้วมีอะไรผิดปกติจริงเนี่ย
ฟังคุณลีน่าพูดเองดีกว่าเขาบอกเขาจัดหนักจัดเต็มมากๆ คิดถูกต้องแล้ว เพราะว่าถ้าคุณคิดเร็วกว่านี้นะ คุณจะได้เงินจากเมื่อวานอย่างน้อยสามล้าน จากคนที่มาช่วยงานศพ แต่เพราะคุณคิดช้าไปวันหนึ่งไง แต่ก็ยังทันอย่าง
น้อยวันนี้ คนที่เขาไปงานศพ
เขาก็จะได้ให้เงินคุณ งานทำบุญลูกสาวอะ สามวันอย่างน้อยได้ละสิบล้าน ไปหวังกับเงินทิปไงสามสิบล้านทิป เข้าใจหรือเปล่าแม่แตงโมนิดา
มันจะเป็นยังไงมันจะเป็นอุบัติเหตุและฆาตกรรม

เพื่อให้สิ้นความแคลงใจคาใจของประชาชนทั้งประเทศ

ส่วนอีกคนนึงนะคะคุณโบทีเคค่ะ
คุณโบสุรัตนาวีพัฒนานุกูลนะคะ
ก็หนึ่งในคนที่เป็นทั้งพี่ที่รักของคุณแตงโม
แล้วก็เป็นทีมงานที่ช่วยในเรื่องการจัดงานด้วย

คุณโบบอกว่าก็ตามแต่คนที่มาไว้อะไรเลย

ใครที่อยากจะทำเพื่อคุณตังโมเนี่ย
จะไปช่วยเหลือองค์กรมูลนิธิต่าง
คุณแตงโมชอบช่วยเหลือก็ทำได้เหมือนกัน
ส่วนในกล่องของคริสตจักรเนี่ยก็ยอมรับว่า
รายการบางอย่างคริสตจักรเองก็มีค่าใช้จ่าย
ที่ไม่อยากรบกวนคุณเอสุภาชัยกับคุณอ้ำพัชรา
ภา เพราะว่าสองคนนี้เนี่ยก็คือผู้สนับสนุนหลัก
ในการจัดพิธีไว้อาลัยทั้งสามวันนะคะ

อาจจะต้องมีการประชุมกันอีกทีนึง
ทีมข่าวก็ถามเหมือนกันว่าเออแล้วที่คุณเชียร์โพสต์อะ
ที่บอกว่าคนใส่กล่องหนึ่งคนไม่ใส่กล่องสอง
คุณโบบอกว่าขอไม่พูดถึงก็แล้วกัน

ก็คือหนึ่งกล่องจะเป็นเรื่องของช่วยงานของคริสตจักร
และอีกกล่องก็คือเพื่อครอบครัวผู้ล่วงหลับ
คนอาจจะติดว่าพิมพ์ผิดหรือเปล่าใช่ไหม

คนที่ไปก่อนเราเหมือนกับเขาหลับไป

ในอีกจิตวิญญาณที่เรายังคงอยู่อะค่ะ

นี่ก็คือครอบครัวของแตงโมก็จะ

คือจริงมีค่าใช้จ่ายยิบย่อยอีกเยอะค่ะ
เราจะไปเบิกพี่เออย่างเดียวเราก็คงเกรงใจค่ะมันมีเรื่องอาหารทีมงานเรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะอาจจะต้องไปจ่ายตรงนั้น